มาดูข่าวนี้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งไปหลงชอบผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขามีลูกแล้ว
ลูกชายของผู้หญิงคนนี้อายุห้าขวบปรากฏว่าอยากได้แม่แต่ไปรักตัวลูกค่ะ
ลักตัวลูกไปแล้วก็ยื่นเงื่อนไขนะคะบอกว่าถ้าอยากได้ลูกคืนเนี่ย
ตามไปรับที่สกลนครแม่เด็กต้องไปคนเดียว เนี่ยค่ะ อืม
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
เพื่อขอความช่วยเหลือกันนะคะ คือใน เฟซบุ๊ก ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เฟซบุ๊กเนี่ยมีการโพสต์ภาพผู้ชายคนนี้ แล้วก็พร้อมกับข้อความบอกว่า
ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเพื่อนในเฟสค่ะวันนี้ได้มีผู้ชายก็คือคนในรูปนี่แหละ
พร้อมกับเพื่อนของผู้ชายคนนี้ลักพาตัวน้องพัฒน์เด็กชายอายุ ห้าขวบนะคะ
แล้วก็ขับรถกระบะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมุ่งหน้าไปตัวเมืองขอนแก่น
ใครพบช่วยแจ้งเบาะแสด้วยน้องพัฒน์อายุห้าขวบค่ะ
พอมีโพสต์แบบนี้มาปุ๊บทีมข่าวลงพื้นที่นะคะไปบ้านของผู้โพสต์เลย
ก็คืออยู่ที่บ้านศกม่วงตำบลพังทุยอำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่นค่ะไปพบกับคุณย่าของน้องพัฒน์
ชื่อว่าคุณย่าดวงจันทร์ แล้วก็พบว่ามีชาวบ้านนี่ค่ะคุณผู้ชมจับกลุ่มนะคะ
ให้กำลังใจมาให้กำลังใจครอบครัวค่ะ
แล้วก็เฝ้าติดตามข่าวตลอดทั้งวัน คุณแม่ของน้องพัฒน์เนี่ย
เดินทางไปที่จังหวัดสกลนครพร้อมกับตำรวจสพน้ำพองนะคะ
พร้อมกับชุดสืบตำรวจภูทรภาคสี่ ไปพบกับผู้ชายคนที่ลักพาตัวน้องพัดไปค่ะ
ครับ คุณย่าดวงจันทร์ย่าของน้องพัฒน์เล่าบอกว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณห้าโมงเย็นของวันที่หกกันยายนที่ผ่านมา
ก็คือเมื่อวานขณะที่น้องพัฒน์เนี่ยเดินเล่นอยู่กับพี่ชาย
ห่างจากบ้านไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรจากนั้นก็มีรถกระบะ
รีโวสีบรอนเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะ มาจอด
แล้วก็มีผู้ชายสองคนลงมาจากรถอุ้มน้องพัฒน์ ขึ้นบนรถไปเลย
แม่ของน้องพัฒน์ก็หลังจากที่รู้เรื่องนะคะก็บอกให้คนเนี่ย
รีบวิ่งไปช่วยแต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ทันนะคะ
แม่ตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่สพน้ำพอง
เพื่อให้สกัดจับรถคันดังกล่าว กระทั่งเวลาสักประมาณสามทุ่มของวันที่หกกันยายนค่ะ
ผู้ชายคนที่อุ้มน้องพัฒน์ไปเนี่ยโทรศัพท์มาหา
แล้วก็บอกคุณแม่บอกว่าถ้าอยากได้ลูกคืน
ให้ออกมารับลูกเองที่อำเภอวานอนนิวาส จังหวัดสกลนคร
ต้องมาคนเดียวเท่านั้นนะห้ามเอาตำรวจมา
แต่สุดท้ายแล้วตำรวจห้ามไว้นะคะเพราะว่าเป็นเวลากลางคืนแล้วด้วย
กลัวว่าเดี๋ยวแม่ก็จะได้รับอันตรายด้วยนะคะ
อาจจะถูกลักพาตัวไปด้วยเพราะผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
คือจริงแล้วเขาต้องการตัวแม่ไม่ได้ต้องการตัวเด็กนะคะ
แล้วไปรู้มาว่าผู้ชายคนนี้เคยคบหากับคุณแม่ของน้องพัฒน์มาก่อน
แล้วก็คุณแม่ของน้องพัฒน์บอกว่าก็เลิกกันแล้วอะ
ตีตัวออกห่างแล้วอะมาทำแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะ
ก่อนหน้านี้เขาเคยมาเอาตัวแม่แม่เด็กคนนี้ไปค่ะ
ตอนที่เอาแม่เด็กไปเนี่ยนานนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ สามสี่วันเขาเอามาส่ง
เขามาส่งไว้ที่ที่ทางเข้าบ้านนะคะ
ที่จริงตามที่เขาโทรหานะคะเขาเขาอยากเอาตัวแม่ค่ะ
คล้ายจะเอาตัวตัวลูกไปแลกเปลี่ยนกับแม่
ก็เมื่อวานนี้ประมาณประมาณเกือบสามทุ่มเนอะ
เขาบอกให้ให้แม่ค่ะแม่เอามอเตอร์ไซค์ออกไปเพียงคนเดียว
ห้ามเอาคนไปด้วยถ้าอยากได้ตัวเด็กคืนมา
แต่ว่าตำรวจเขาไม่ให้ไป
ทีนี้เราไป ตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ของผู้ชายที่เอาตัวน้องพัดไปเนี่ยนะคะ
เขาใช้ชื่อเฟซบุ๊กนี่ค่ะคุณผู้ชมสุรพงศ์แก้วกิ่งนะคะ
ปรากฏว่ามีการโพสต์ข้อความต่างตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
เช่น อย่าพยายามถ้างั้นไม่รับประกันความปลอดภัย
แล้วก็หนึ่งชั่วโมงถัดมานะคะก็มีการโพสต์อีกบอกว่า
เด็กทั้งคนถ้าเป็นผมตามไปรับแล้วไม่ต้องรอตำรวจวางแผนช่วยหรอก
นี่นะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะโพสต์ก็คือสักประมาณบ่ายสามสี่สิบห้านาที
ก็โพสต์เป็นภาษาอีสานเนี่ยนะคะแต่ว่าแปลก็คือ
ถ้าไม่มารับตัวเด็กก็จะถีบลงน้ำนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะผู้กำกับสพน้ำพองพันธุ์ตำรวจเอก
พัฒนศักดิ์ยี่สารพัฒน์นะคะบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยได้มีการเชิญตัว
คุณแม่ของน้องพัฒน์เนี่ยมาให้ปากคำที่โรงพักน้ำพอง
แล้วก็จากการสอบสวนทราบว่าคนที่ลักพาตัวน้องพัฒน์ไป
ก็คือชื่อจริงนายสุรพงศ์แก้วกิ่งชื่อเล่นก็คือสุอายุยี่สิบสองปี
นายสุเนี่ยเคยคบหาดูใจกับแม่ของน้องพัฒน์ คบหากันได้ประมาณสี่เดือน
แล้วก็เลิกรากันไป ก่อนหน้านี้นายสุก็เคยนะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ครับ
เคยก่อเหตุลักพาตัวน้องพัฒน์มาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ครั้งนั้นแม่ของน้องเนี่ยไปขอลูกชายคืนจากนายสุ นายสุก็ให้นะคะให้แบบมีข้อแม้
ก็คือข้อแม้แม่ของน้องเนี่ยต้องมาอยู่ด้วยกับนายสุสามวันจึงจะคืนลูกให้
สุดท้ายแม่ทำตามไหมทำตามนะคะก็ไปอยู่กับนายสุครบสามวันก็ได้ลูกคืน
สุดท้ายคุณแม่บอกว่าทำแบบนี้ไม่ไหวก็เลยขอเลิกกับนายสุไปตัดขาดกันเลยนะคะ
แบบเลิกขาดเลยอะค่ะกระทั่งวันที่หกกันยายนที่ผ่านมานายสุเอาอีกแล้ว
ขับรถกระบะมาที่บ้านของแม่ของน้องพัฒน์ จะมาง้อขอคืนดีแต่ไม่เจอตัวแม่
เจอแต่ลูกชายก็คือน้องพัฒน์เดินเล่นอยู่หน้าบ้านก็เลยตัดสินใจอุ้มน้องพัฒน์เนี่ย
ขึ้นรถกลับไปบ้านที่สกลนครจากนั้นตำรวจก็ติดตามหาตัวในสุเนี่ยนะคะที่บ้าน
ตอนไปหาที่บ้านเนี่ยไม่พบนายสุนะคะทราบว่านายสุไปอยู่กับบ้านเพื่อนสนิท
ซึ่งเอาน้องพัฒน์ไปด้วยตำรวจก็เลยตามไป นี่ค่ะไปรวบตัวมาได้นะคะ ครับ
สอบสวนเบื้องต้นนายสุยอมรับไหมยอมรับสารภาพแบบนี้บอกว่า
ด้วยรักและห่วงใหญ่รักฝ่ายหญิงรักน้องพัฒน์เหมือนลูกชาย
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมมาอยู่ด้วยฝ่ายหญิงขอเลิกคบ
ไม่รู้จะทำยังไงค่ะอยากให้ฝ่ายหญิงกลับมาตัดสินใจ
เอาน้องพัฒน์ซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจของผู้หญิงกลับไปด้วย
เพราะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเอาน้องพัฒน์ไปเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ของน้องพัฒน์ก็จะตามมาเอาลูกคืน
นี่แหละจะเป็นโอกาสที่จะง้อขอคืนดีจะกลับมาอยู่ด้วยกัน
แต่ไม่คิดนะคะว่าฝ่ายหญิงเขาจะแจ้งจับแบบนี้นะคะ
ส่วนการก่อเหตุครั้งนี้ค่ะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยขับรถให้
ภายหลังจากที่สอบปากคำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหา
ก็คือร่วมกันพรากผู้เยาว์
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวนายพัฒน์กลับมาที่โรงพักน้ำพอง
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เพื่อนที่ร่วมขบวนการตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตามตัวมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นเดียวกัน ส่วนน้องพัฒน์ ปลอดภัยดีนะคะ
ปลอดภัยดีไม่มีร่องรอยใดนะคะ คือแม่ของน้องพัฒน์บอกว่า
ดีใจมากนะครับบอกกับทีมข่าวเราว่าเธอดีใจมากที่ได้เจอลูกชายแล้ว
ลูกชายปลอดภัยแต่ก็มีบาดแผลขีดขวนตามร่างกาย
แล้วก็ที่หน้าผากเป็นบาดแผลเล็กน้อยนะครับ
แต่จิตใจของน้องเนี่ยอันนี้แม่บอกเป็นห่วงที่สุด
น้องยังรู้สึกแบบกลัวแล้วก็หวาดระแวงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เลิกกันไปด้วยความเจ้าชู้ของตัวนายสุ
พอเธอกลับมาอยู่ที่บ้านนายสุก็เลยจะมาตามง้อขอคืนดี

ก็คือดีใจมากค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยค่ะ
ที่คอยช่วยเหลือคอยติดตามให้ค่ะ
แกน่าจะคิดแบบว่าจะเอาเด็กไปต่อรอง
เพื่อจะล่อให้เก๋ออกมา
เพื่อจะสลับตัวเปลี่ยนกัน
ก็คือจะเอาตัวแม่ไปแล้วจะคืนลูก
ก็คือให้เอาเรื่องถึงที่สุด
ก็กังวลอยู่ค่ะ
เพราะว่าเขาเคยพูดว่าจะไม่ปล่อยวาง

ที่ช่วยติดตามให้ได้น้องมาอย่างปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณจริงค่ะ